ก็ได้เปิดปฏิบัติการตรวจค้นจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญ

โดยรวมแล้วนะครับปฏิบัติการในครั้งนี้จับยาบ้าได้มากกว่า หก ล้านเม็ด
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ชุดปฏิบัติการพิเศษสยบภัยรีกองบัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติด

ภายในหมู่บ้านธนทรัพย์สินอำเภอวังน้อย

หลังสืบทราบว่าบ้านหลังนี้เป็นแหล่งพักยาบ้า
ของเครือข่ายยาเสพติดภาคเหนือ
ผลการตรวจค้นพบยาบ้าหนึ่งล้านสองแสนเมตร

และควบคุมตัวผู้ต้องหาได้สามคน

นางสาวนิตยาโภษีและเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
ซึ่งทำหน้าที่เฝ้ายาเสพติด
ขณะที่หนึ่งในผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
ว่าจะทำหน้าที่กระจายยาเสพติดไปยังลูกค้า

และได้ค่าจ้างครั้งละสองแสนบาท
โดยปฏิเสธไม่ทราบว่ายาเสพติดเหล่านี้มาจากไหน
ต่อครั้งเนี่ย เสร็จงานเหรอสองแสน เรารู้ไหมว่ายาพวกนี้มาจากไหน ไม่รู้เลยครับ แล้วเวลาเขาเอามาไว้ที่เราเนี่ยค่ะ เอามาวางที่เราเนี่ยเขาแจ้งยังไงอะ ก็จะมีมาส่งให้

เป็นผู้ค้ารายใหญ่ที่นำยามากระจายในพื้นที่

ในราคา สองพันห้าร้อย บาท เป็นโกดังเก็บสินค้า

ติดในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดชนบุรี ฉะเชิงเทราและนนทบุรี
เรามีสองสัญลักษณ์ครับ มีของถ้าสัญลักษณ์ลักษณะแบบนี้จะเป็นของกลุ่มวัดได้
ล่างเนี่ยจะเป็นของร้อยเอกชะงอย
เพราะฉะนั้นแหล่งผลิตทั้งสองตัวเนี่ยถ้าตามสัญลักษณ์มาจากบ้านปูนาโก

ไอซ์สี่สิบกิโลกรัมและเฮโลอีนกว่ายี่สิบกิโลกรัม
จากการจับกลุ่มผู้ต้องหา สิบหก คนใน เก้า คดีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
เป็นผลจากนโยบายการปราบรามผู้ค้ายาเสพติด
ของพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ที่ให้เน้นจับกลุ่มเครือข่ายรายสำคัญและเครือข่ายข้ามชาติ
ส่วนเครือข่ายรายย่อยเป็นอำนาจหน้าที่ของตำรวจท้องที่
ที่จะประสานข้อมูลกันอย่างใกล้ชิดเพื่อขจัดกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดให้หมดไป

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน